คุณผู้ชมคะมาที่หนุ่มมาริโอเมาเลอร์ค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตกออกตกใจกันนะ

จากเหตุการณ์ขับรถปาดหน้ากันไปมาค่ะ
ต้องไปเคลียร์กันที่สอนอเลยนะ
ล่าสุดหนุ่มโอ้ค่ะมาออกงานก็เลยมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะว่า
วันนั้นเป็นยังไงหนุ่มโอ้นะคะ
ออกมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยตัวเองเลยค่ะ
โดยยอมรับนะว่าวันนั้นน่ะหนุ่มโอ้เองใจร้อนค่ะ
เลยทำให้เรื่องราวยืดเยื้อค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีนะที่ตกลงกันได้
ด้วยการจ่ายค่าปรับแล้วก็ยอมความกันค่ะ
โอ้เองก็ยอมรับว่าโอ้เองก็ใจร้อนด้วยครับ
ที่แบบว่ามีการแบบว่าขับรถที่แบบว่าหวาดเสียวอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งโอ้เองก็ขอโทษพี่เขาแล้วก็พี่เขาเองก็ขอโทษโอ้

แล้วก็ขอให้มันขอให้ทุกอย่างแบบจบไปดีกว่าอะไรอย่างนี้

เพราะว่าต่างคนก็ต่างขับรถกันแบบประมาทใช่ไหมครับ
ก็โอ้ก็เสียค่าปรับแล้วพี่เขาก็เสียค่าปรับ
ตอนที่มันเกิดเรื่องก็ตื่นเต้นนะครับพี่

แต่โอ้ก็คุมสติว่าเออยังไงก็คือไม่ทำร้ายพี่เขา
ซึ่งพี่เขาเองก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรโอ้นอกจากนั้นแล้วอะไรอย่างนี้

บนท้องถนนก็ใจเย็นพอขึ้นหลังพวงมาลัยปุ๊บ
ใจมันร้อนทันทีไม่เป็นไรนะคะใจเย็นค่ะ